เรื่องของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลชาย
ทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็อยู่ยี่สิบสามปีนะครับ
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการหาผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
ตอนนี้ก็มีผู้ที่เสนอโปรไฟล์เข้ามาถึงสิบหกคน
มาจากหลายทวีปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
โดยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ
รายการต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
แข่งขันวันที่ห้าธันวาคมถึงวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งจะมีการประกาศเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไม่มีเจ้าภาพที่จะจัดการแข่งขันนะครับ